สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ให้เยอะ นะครับ
วันนี้เป็นวันเกิดของคุณมดดำคชาภา Birthday to you สวัสดีค่ะพี่มดดำ เอ๊ะมันคุณมาสายๆนะ
วิ่งข้ามสะพานลอยมา ให้หายใจก่อนให้หายใจก่อน กำลังจะ Happy Birthday แต่ไม่รู้เจ้าของวันเกิดก็ยังไม่มาดูทำ
อย่าเพิ่งแอปสิ ให้พี่หายใจก่อน เขาเห็นแล้วเขามองเห็นแล้วนะ
ถือออกมานี่ไม่ได้เซอร์ไพรส์เขาเลยนะมึงถือออกมาแบบมึงถือแบบมันไม่ได้เซอร์ไพรส์เลยจีน่าเอ้ย เออ
เบิร์ตเดย์คุณแม่มดดำ สุขสันต์ ขอบคุณค่ะ เบิร์ตเดย์นะครับคุณมดดำครับ
มีความสุขมากมากนะครับ นั่นแหละ มาเร็วมาสิให้พี่หนุ่มมอบ โอเคมายกขึ้นมาเลย
ยกมาจีน่าเข้ามา เออ อะไรวะ พี่มดเลขอะไรล่ะคะปีนี้ อ่าโอเคให้
Birthday นะครับคุณมดดำครับ นี่นะฮะมีความสุขมากๆนะครับ โอ้
ขอบคุณขอบคุณเค้กจาก เอส แอนด์ พี ด้วย เอ๊ะทำไมทำไมดูที่เค้กดูนะ
เอสันเพียสไหมมีรูปของพี่มดดำด้วยค่ะน่าโอ้โหวางเทียบ
ใช่แล้วไม่ใช่แล้วอ๋อโอเคโอเค ขอบคุณมากมากนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณคนอวยพรมาเยอะแยะเลย
ขอให้ความสุขกลับไปหาคนดูร้อยเท่าพันเท่า
เนาะ โอเค ดูไม่ได้ยินแม่ อยู่ข้างหลังแม่เออ ทำไมเขาเรียกวันเกิดคือมันแน่นแน่นกว่าเมื่อวานอีกแล้วครับ โอ้ โอ้โห
เมื่อวานนี้มีแต่คนถามหาคุณแม่ไง
เมื่อวานนี้มีใครมาทำพิธีกรบ้าง

รถติดไง บ้านมดดำไปไหนมา
พรีเซนเตอร์อะไร อ๋อ อืมอืม เซวา อืม แล้ววันพรุ่งนี้ไปอีกไหมคะ

นางเป็นคนมีคนติดต่อนางเยอะมาก

โอ้ค่ะ พอแล้วค่ะ

เอ้าไปดูสถานการณ์เรื่องของฝนฟ้ากันซะหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
ต้องบอกว่าตั้งแต่เมื่อวานนี้อย่างที่เราได้ไล่เลี่ยงกันไปว่าฝนตกต่อเนื่องนะคะ
แล้วก็จะตกต่อเนื่องไปจนถึงวันที่เก้ากันยายนนี้ทุกภาคเลย
ดังนั้นกรมอุตุออกมาบอกเลยบอกว่าต้องระมัดระวังเรื่องของฝนเลยค่ะ
ซึ่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคุณชัชชาติสิทธิพันธ์เนี่ยค่ะ

ท่านบอกว่าเกิดฝนตกหนักมากโดยเฉพาะแถวบางเขน
ถ้าเมื่อวานนี้ใครที่วิ่งเส้นวิภาวดีรังสิตบางแคร์นะคะ
โอ้โหเมื่อวานรถติดต่อเนื่องยาวแบบสองสามชั่วโมงกันเลยทีเดียวอะค่ะ
เขาบอกว่าแถวบางเขนตกมากกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบมิลลิเมตร
ถือว่าเป็นฝนที่ตกหนักในรอบยี่สิบปีนะคะ
ก็ทำให้น้ำในคลองเพิ่มขึ้นตั้งแต่คลองราชพร้าวไปจนถึงคลองเปรมประชากร
ก็ส่งผลให้การระบายน้ำทำได้ยากค่ะ
โดยจุดน้ำท่วมหลักก็คือบริเวณวงเวียนบางเขน
ซึ่งเป็นจุดที่ก่อสร้างรถไฟฟ้าอยู่ด้วยค่ะ
ก็ทำให้ทางเดินเท้าของประชาชนเนี่ยเดินทางได้ลำบากนะคะ
ซึ่งปัจจุบันถนนเส้นหลักเนี่ยน้ำเริ่มลดลงแล้ว
เหลือที่ยังท่วมจุดหลักคือบริเวณวงเวียนบางเขนแล้วก็ถนนย่อยในชุมชน
รวมถึงถนนรามอินทราค่ะซอยฝั่งเลขขี้เนี่ยค่ะ

ซึ่งตอนนี้สิ่งที่ทำได้คือการเร่งระบายน้ำออกให้มากที่สุด
เพราะว่าด้านเหนือของกรุงเทพทางฝั่งจังหวัดปฐุมธานี
อันนั้นก็น้ำมากเช่นกันเพราะว่าฝนตกแช่อยู่แถวแถวจังหวัดปฐุมธานี
หลักสี่เขตบางเขนของกรุงเทพมหานครด้วย
สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือกรมอุตุนิยมวิทยาเขาระบุบอกว่าจะมีฝนเข้ามาอีกหนึ่งลูก
ในช่วงเวลาสองละรอกก็คือในช่วงบ่ายสาม แล้วก็ช่วงหกโมงเย็นถึงตีสามนะคะ
ดังนั้นเนี่ยต้องรอดูว่าฝนที่จะเข้ามาระลอกนี้เนี่ย
จะเข้าพื้นที่ไหนซึ่งท่านก็ยอมรับบอกว่าเมื่อวานเนี่ย
มีข้อบกพร่องหลายจุดนะคะ ที่จะต้องปรับปรุงในเรื่องของการจัดการ
อย่างเช่นวงเวียนบางเขนเนี่ยควรจะให้รถเข้ามาให้น้อยที่สุด
รวมทั้งการสื่อสารให้ประชาชนรับรู้เรื่องการใช้เส้นทาง
แล้วก็การช่วยเหลือรถที่ติดขัดซึ่งก็ยอมรับว่าเป็นฝนที่ตกหนักจริง
ระดับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบมิลลิเมตรเนี่ยแทบจะไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ
นี่แหละอันนี้คือสถานการณ์ถ้าเป็นเขตนี้ถ้าปฐุมธานี
ยังขังอยู่นะครับแต่วันนี้ ตกทั้งคืน เขาบอกวันนี้แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของกรุงเทพ
ใช่ค่ะเพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาเขาออกประกาศ
ฉบับเป็นฉบับที่แปดแล้วนะคะเกี่ยวกับสภาพอากาศ
บอกว่าฝนตกหนักถึงหนักมากในประเทศไทยแล้วก็จะมีคลื่นลมแรง
บริเวณทะเลอันดามันตอนบนแล้วก็อ่าวไทยตอนบนมีผลกระทบถึงวันที่เก้ากันยายน
เนื่องจากว่าความกดอากาศสูงจากประเทศจีนเนี่ยแผ่ลงมาปกคลุมที่ประเทศลาว
เหนือตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนลักษณะแบบนี้ก็ส่งผลให้ภาคเหนือตอนล่าง
ตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ภาคตะวันออกภาคใต้ฝนยังตกชุกหนาแน่นนะคะ
ถ้าสถานการณ์ในปฐุมธานีอย่างที่บอกไปเมื่อวานนี้ตกแช่อยู่ทางฝั่งนั้น
แจ้งวัฒนะเอ่ยนนทบุรีเอ่ยคืออย่างถ้าเป็นปฐุมเองเนี่ยค่ะ
ฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องจริงก็ทำให้ถนนสายหลัก
น้ำท่วมขังระดับแบบสามสิบถึงห้าสิบเซนติเมตรนะคะ
รวมไปถึงพื้นที่ในชุมชนต่างนะคะ
ซึ่งช่วงเช้าที่ผ่านมาแต่ละพื้นที่ระดับน้ำเริ่มลดลง
แต่หลายชุมชนแล้วก็ถนนบางเส้นยังมีน้ำท่วมค่ะ
เพราะว่าเขาต้องรับน้ำทั้งจากจังหวัดนครนายกนะคะ
คลองระพีพัฒน์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แล้วก็ในเขตกรุงเทพมหานครทั้งสายไหมดอนเมือง
ก็ทำให้คลองหลายหลักเนี่ยน้ำเต็มเอ่อล้นตลิ่ง ใช่ไหมฮะ
ใช่เนี่ย แต่ปีนี้ก็เอาจริงมันยังระบายทันเม
ปีนี้ข้อดีคือเราอย่าไปเทียบปีห้าสอง
ปี๕๒คือมันเต็มเขื่อน
แล้วมันห้าสี่ขอโทษห้าสี่เนี่ย
มันเต็มเขื่อนปุ๊บมันพลวดลงมาเลย

โอ้โหแต่ว่าเมื่อวานนี้
ฝนตกแล้วก็รถติดมากเนี่ยตรงแจ้งวัฒนะเนี่ยนะฮะเขาบอกว่า

สองชั่วโมง ใช่เมื่อวานเนี้ย หนูไงกลับถึงบ้านกันห้าทุ่มน่ะ
จากวิภาวดีอะเหรอ เธอไม่ขึ้นโทเวกันเหรอ จากวิภาวดี
พี่มดมันไอ้นี่หมดเลย ทุกทิศทางลงมาปุ๊บก็ติด
คือเมื่อวานนี้ตรงตรงหน้าวัดเสมียนารีถ้าวิ่งจากวิภาวดีอะค่ะ
ลาดพร้าวไปใช่ไหมคะพอตรงไปจะเลี้ยวซ้ายตรงวัดเสมียนที่จะไปออกบางแคร์
ติดตั้งแต่ห้าโมงครึ่งเขาบอกทุ่มครึ่งยังอยู่ตรงนั้นที่เดิมเลย
เพราะด้วยความที่เส้นบางแคแถวฝั่งนั้นนะคะคือน้ำมันท่วมแล้วท่วมสูงมาก
ด้วยความที่มันมีรถเสียหลายคันแล้วพอตรงไปวิภาวดีก็จะไปเจอทางฝั่งรังสิต
ตรงนั้นก็น้ำท่วมตลอดเส้นแบบวิภาวดี
กรุงเทพมหานครเขาเตือนด้วยค่ะว่าฝนเนี่ยจะถล่มมาซ้ำนะคะ
วันนี้หนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มอีกแล้ว หนึ่งทุ่มถึงสามทุ่ม กี่โมงนะ
บางเขนหลักสี่ดอนเมืองสายไหมหนักแน่แน่ มันชอบจบตอนหลังรายการเนอะ
ใช่ แต่วันนี้ฉันว่าจดตกแบบว่าเพราะอากาศมันร้อนตั้งแต่เช้านะ
สุดมันร้อนแบบสุดเลยนะมันร้อนแบบไหม้เลยนะวันนี้
จุดเนี้ยดอนเมืองบางเขนเขายัง
หนุ่มนิสัยไม่ดี กินเค้กอย่างนี้บาท อะไรล่ะตกใจหมดคุณจะ
พี่หนุ่มกินแต่ครีมเหรอ ไม่ใช่ ตักนี่ไง
ผมกินอย่างนี้ผมทำผิดแต่ผมกินอย่างนี้ก็ต้องถูกแล้ว
กินอย่างนี้สิแล้วคนอื่นเขาจะกินต่อยังไงอีบ้า
กินเคฟผมกินอย่างนี้คุณจะทำยังไงเมื่อกินอย่างนี้ก็ถูกแล้ว

ตุลาตุลาตุลาคุณแม่
เจ็ดกันยาวันนี้พรุ่งนี้อีกเป็นวันสำคัญ

วันนี้เจ็ดกันยา วันนี้เจ็ดกันยาวันเกิดคุณ อ่า

ว่าการดำรงตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชา

แต่เราก็เห็นถ้าตามสื่อออนไลน์จริงเนี่ย
วันนี้จะได้เห็นเป็นเป็นคำที่แบบว่านายกเขาแถลงไป
อย่างที่บอกคุณมีชัยนะฮะคุณมีชัยตอนนั้นเป็นประธานใน
ร่างรัฐธรรมนูลแล้วก็พลเอกประยุทธ์
สองท่านนี้จะต้องเป็นคนทำจดหมาย
อธิบายว่าไอ้วาระแปดปีเนี่ยคืออะไร

ที่บิ๊กป้อมก็อ้าวก่อนที่เขาจะขึ้นมาเป็นดำรงตำแหน่งรักษาการนายกเนี่ย
นักข่าวก็ไปถามบิ๊กป้อม บิ๊กป้อม เออเนี่ยท่านพร้อมจะเป็นนายกหรือยัง
เขาบอกเอ้ยพูดเลยเปื่อยไม่รู้ไม่รู้แต่รู้แต่ว่านายกเนี่ยอยู่อีกสองปี

นายกอยู่อีกสองปีปรากฏว่าหนังสือคำชี้แจงเริ่มจากคุณมีชัยรุชุพันธ์ก่อน
คุณมีชัยก็ทำการชี้แจงไปว่าน่าจะนับจากปีหก
ก็คือเขียนรัฐธรรมนูล ถูกนะฮะเราเห็นเห็นเอกสารเนี้ย
แพร่ออกไปเต็มไปหมดแล้วล่ะนี่คือคำอธิบายของนายกรัฐมนตรีว่า
น่าจะนับจากปีหกศูนย์เพราะเป็นปีที่เริ่มเขียนรัฐธรรมนูล
เพราะฉะนั้นในระหว่างที่ปีห้าเจ็ดมาห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกศูนย์เนี่ย สี่
ปีแรกเนี่ยไม่นับ ไม่นับ
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุตินับจากปีหกสิบแต่ก็อยู่ที่ดุลพินิจของสารรัฐธรรมนูลก่อน
ว่าสารรัฐมนุนเนี่ยท่านจะว่ายังไงวินิจฉัยว่ายังไง อืม
แต่พรุ่งนี้จะเป็นการประชุมกันซึ่งหลายหลายคนหลายหลายแนวทางก็บอกเฮ้ย
แต่การดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องห้ามเกินแปดปีอืม
เกินแปดปีของเขาเนี่ยมันก็เกิดขึ้นมาแล้วนะฮะ
ว่าโอเคบางคนเนี่ยไปเริ่มนับตั้งแต่ยี่สิบสี่
คือง่ายต้องไปฟังว่าจะนับจากตรงไหนเท่านั้นแหละ
แต่ตอนนี้บางคนบอกยี่สิบสี่สิงหาคมห้าเจ็ดหรือเปล่า

เพราะฉะนั้นก็คือนายกอยู่ได้อีกสามปีกว่า

แต่ตอนนี้แม่ในวงการทางการเมืองเนี่ยมีความเคลื่อนไหวไหม

แต่ทำไมเริ่มมีแคนดิดงคันดิเดตมามีการย้ายพักกันไป

ไม่อีบ้าจะเป็น
แถลงถึงกรณีที่ตุลาการสารรัฐธรรมนูลเนี่ยนัดประชุม

ซึ่งคำร้องแปดปีวาระนายกแปดปีเนี่ย
นับมาจากฝ่ายรับมาจากฝ่ายค้าน
สอสอฝ่ายค้านโดยเก่าไกลเผื่อไทยเป็นคนที่ยื่นเข้าไป
พลเอกประยุทธ์เนี่ยจะต้องสิ้นสุด

รวมระยะเวลาเกินกว่าแปดปีแล้ว
เพราะว่าควรจะสิ้นสุดตั้งแต่ยี่สิบสี่สิงหาคมเมื่อเดือนที่แล้ว

นับแต่สารพิจารณารับคำร้องวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมเนี่ย
ก็ดำเนินการตรวจวิธีพิจารณามาตลอด
อยู่ในขั้นตอนการพิจารณาตามปกตินี่แหละ
ไม่ใช่การไปเร่งเวลา

การดำเนินการของศาลเนี่ยเป็นไปตามลำดับขั้นตอน
กระบวนการพิจารณาของศาลตามปกติแต่ถามว่าคดีเนี้ย
มีความสำคัญหรือเปล่าต้องถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างมาก

สารให้ความสำคัญตามความสำคัญของคดีพร้อมกันไปด้วยกับ
ไม่ใช่แค่หนึ่งการเร่งรัดหรือไปทำให้มันช้าลงไม่ใช่
ทุกอย่างต้องอยู่ความสำคัญหมดไม่มีการรัดขั้นตอน
การดำเนินการประชุมพรุ่งนี้แค่ประชุมนะฮะยังไม่ได้ตัดสิน
คือพรุ่งนี้แนวทางอย่างที่เรารู้กันไปสารรัฐมนุนทั้งหมดเก้าท่าน
ตอนแรกเนี่ยไอ้ตอนอยู่ปฏิบัติหน้าที่เนี่ยห้าต่อสี่
ถูกต้องไหมห้าต่อสี่ตอนแรกก็บอกว่าจริงห้าต่อสามด้วย
แต่ประธานประธานสารรัฐมนุนท่านมาโอเคให้ให้ห้าต่อสี่นะครับ
เขาบอกว่าไอ้การประชุมของสารรัฐธรรมนูลเนี่ยในวันที่แปดกันยายนเนี่ย
ผลการพิจารณาจะเป็นอย่างไรพรุ่งนี้ขอให้ประชาชนติดตาม
ส่วนข่าวที่มีผลออกออกมาเป็นเสียงข้างมากหรือข้างน้อย
ตามกระบวนการยังไม่ถึงจะทราบว่าเอาจริงยังไม่มีการประชุมเนี่ย
ยังไม่รู้หรอกว่าจะมากหรือน้อยเพราะเก้าคนอยู่ที่ว่าจะพิจารณายังไง
เพราะกระบวนการพิจารณาเนี่ยในวันที่แปดกันยายน
เป็นเพียงการแค่นำพยานหลักฐานที่ศาลขอจากฝ่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาดู
ก็คือเอาเอกสารของคุณมีชัยรุชุพันธ์เอาเอกสารที่ยื่นจากคุณนายก
ไปดูรัฐธรรมนูลนะตอนนั้นน่ะที่เขาประชุมกันอยู่อะสภาร่างรัฐธรรมนูญอะไอ้มีนี่
ที่คุณตีความหมายกันมาแปดปีเริ่มนับตั้งแต่วันไหน
เริ่มนับตั้งแต่ตอนเป็นนายกคอสชหรือเปล่าหรือนับตั้งแต่แต่คงไม่ใช่เลือกตั้งแน่นอนละ
ซึ่งก็ต้องมาดูว่าเพียงพอต่อการพิจารณาวินิจฉัยต่อไปหรือเปล่า
ถ้าหลักฐานยังไม่พอสารก็สมมุติคุณฟังดีนะฮะ
ถ้าหลักฐานที่เขาได้มาเนี่ยมันไม่พอที่จะตัดสินได้
เพราะฉะนั้นศาลเขาก็จะแสวงหาเพิ่มเติมนะฮะ
วิธีที่กฎหมายกำหนดเพื่อเป็นประโยชน์ในการพิจารณาให้มากที่สุด
อันนี้คือเรื่องที่พรุ่งนี้ต้องจับตามองกันอย่างมากเลยนะฮะ
โอเคนะครับเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งนะฮะไปเคารพธงชาติก่อนเดี๋ยวกลับมาครับ
เอาละมาดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับแม่เนี่ยเศร้านะฮะ
อยากให้โรงพยาบาลแห่งหนึ่งเนี่ยออกมารับผิดชอบนะครับ
เพราะว่าหมอในวีดีโอคอลอธิบายทำคลอด
จนกระทั่งลูกเนี่ยนะฮะสำลักน้ำคร่ำแล้วก็เสียชีวิตนะครับ

แม่ใจสลายทารกน้อยสำลักน้ำคล่ำเสียชีวิต
หลังไปคลอดลูกที่โรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งในปทุมธานีเมื่อช่วงปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
โดยหมอเนี่ยนะฮะวิดีโอคอลอธิบายการทำคลอดให้พยาบาลและก็ผู้ช่วยทำคลอดอย่างทุลักทุเลนานกว่าสามชั่วโมง
แม่เนี่ยขอให้ผ่าคลอดเนื่องจากเบ่งจนกระทั่งสุดแรงแล้ว
แต่หัวทารกเนี่ยยังไม่ออกมาหมอตัดสินใจให้พยาบาลใช้เครื่องดูดทารกออกมาจากช่องคลอด
แต่ทารกนั้นสำลักน้ำคล่ำนะฮะแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
ล่าสุดนางน้อยอุ่นน้อยฮะอายุยี่สิบห้าปีเป็นแม่ของเด็กเนี่ยก็เปิดเผยบอกว่า
เมื่อวันที่สิบเก้าสิงหาคมตนเองเนี่ยมีอาการเจ็บท้องเลยไปหาหมอที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ซึ่งหมอเนี่ยก็บอกว่ามดลูกเนี่ยเปิดหนึ่งเซนแล้วนะครับแล้วหมอก็บอกให้กลับบ้านไป
พอตกกลางคืนครับปวดท้องอีกก็เลยไปหาหมออีกครั้งหนึ่งโดยหมอเนี่ยให้นอนที่โรงพยาบาล
พอถึงช่วงเช้าหมอนี่ก็ให้ยาเร่งคลอดนะครับแล้วก็ให้มดลูกนั้นขยายตัวนะฮะ
คือจนกระทั่งประมาณเที่ยงของวันที่สอง ยี่สิบสิงหาคมครับ เขาก็เลยพาเข้าห้องคลอด
ตอนที่หมอทำคลอดตนเองบอกว่ารู้สึกเหมือนกับตัวเองรู้เรื่องหมดเลยพยายามเบ่ง
จนกระทั่งสุดแล้วแต่ลูกไม่ออกมาหมอเนี่ยก็โทรศัพท์ไปหาหมอใหญ่แล้วก็บอกว่าจะส่งไปผ่าที่โรงพยาบาลแห่งที่สอง
แต่ทางโรงพยาบาลแห่งที่สองบอกว่าหมอทำคลอดออกเวรไปแล้ว จากนั้นหมอโรงพยาบาลแรกกับหมอทางโรงพยาบาลที่สองก็วิดีโอคอลคุยกันเพื่อจะทำคลอด
จากนั้นหมอก็ได้ใช้เครื่องดูดลูกเนี่ยออกมานะครับแล้วก็พยายามบอกว่าลูกเนี่ย เหมือนกับพยายามจะช่วยนะฮะ
แต่สุดท้ายเนี่ยพยาบาลก็บอกว่าลูกเนี่ยไม่หายใจแล้ว ทั้งหมอพยายามปั๊มหัวใจ และก็พยายามตีให้ลูกนั้นตื่น ก่อนจะบอกให้ทำใจเพราะลูกอาการไม่ดีตั้งแต่แรก
ซึ่งตนเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้คำว่าไม่ดีตั้งแต่แรกเนี่ยมันคืออะไรเออแล้วก็เอ่อเป็นตั้งแต่ในท้องหรือเปล่าหรือตอนที่ทำคลอดออกมาเพราะตนเองเนี่ยมีอาการแทรกซ้อนมีโรคประจำตัวบวกกับลูกเองมีน้ำหนักแค่ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัม เป็นยังไงอืม
ก็อยากให้ทางโรงพยาบาลเนี่ยออกมารับผิดชอบกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนื่องจากอุ้มท้องมาเก้าเดือนนะครับก็ยังไม่ได้เลี้ยงลูกเลยและตอนที่อยู่ในห้องคลอดเนี่ยก็มีพยาบาลแล้วก็ผู้ช่วยพยาบาลอยู่ ทางด้านนายแพทย์สราวุฒนเสรีนะครับผอ.โรงพยาบาลธัญบุรีท่านก็บอกว่าในเบื้องต้นเนี่ยกำลังทำรายงาน

เราไม่ดีตั้งแต่แรกหนูหนูแค่สงสัยว่าทำไมเขาไม่อ่าน
นี่คือแม่ยังสาวอยู่เลยเขาก็ช็อกว่าอะไรเกิดขึ้นว่าทำไมแบบว่าอะไรเกิดขึ้นกับลูกเขาอะไรอย่างเงี้ย
เอาไปดูอีกหนึ่งเรื่องที่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่ต่อไปนะฮะดีเจแมนกับใบเตย
ใช้เวลาประชุมกว่าหนึ่งชั่วโมงอะค่ะหลังจากนั้นผู้อำนวยการกองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบร้อยตำรวจเอกวิษณุฉิมตระกูลนะคะมีการเปิดเผยออกมาบอกว่าที่ประชุมเนี่ย มีมติเรียกสี่คน
ล็อตสิบหกคนเนี่ยค่ะก็คือเป็นผู้ต้องหาในกลุ่มที่สามนะคะ
ให้เข้ามารับทราบข้อกล่าวหาในวันที่ สิบห้า กันยายนนี้
เวลาสิบนาฬิกาที่กองคดีการเงินนอกระบบ
โดยในสี่คนนี้ค่ะก็จะมีดีเจแมนแล้วก็ใบเตยอยู่ในนั้นด้วยนะคะ
ส่วนอีกสองรายก็จะเป็นประชาชนทั่วไป
เนื่องจากว่าอย่างนี้คุณผู้ชมพนักงานสอบสวนเนี่ยค่ะ
เขามีการรวบรวมพยานหลักฐานเอาไว้พอสมควรแล้ว
แล้วก็พบว่าทั้งสี่คนมีส่วนร่วมในการกระทำความผิดจริง
ซึ่งพยานหลักฐานที่พนักงานสอบสวนรวบรวมตรวจสอบมีอะไรบ้างอย่างนี้
เช่นนะคะเส้นทางการเงินที่พบความผิดปกติความสัมพันธ์การชักชวนต่างๆเป็นต้น
ทีนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนเขามีการตรวจสอบจากหลายมิติค่ะ
ไม่ใช่เพียงแค่เส้นทางการเงินอย่างเดียว
แต่อย่างการเข้ามาให้ปากคำของดีเจแมนและคุณใบเตยในฐานะพยานเมื่อปีหกสองเนี่ย
ก็เป็นส่วนหนึ่งในสำนวนที่พนักงานสอบสวนเขานำมาพิเคราะห์ในครั้งนี้ด้วย
เรื่องต้นทั้งสี่คนต้องเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาสามข้อหาหลักนะคะก็คือ
ฐานความผิดโดยทุจริตหลอกลวง
ร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน
และร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการช่อกงประชาชนและร่วมกันช่อกง

ซึ่งเขาบอกว่า ทั้งคณะเนี่ยก็คือเขาบอกว่าทั้งตัวนี้ให้โอกาสนะคะทั้งสี่คนเข้ามาชี้แจงข้อกล่าวหา
และหากทั้งสี่คนมั่นใจว่าสามารถตอบคำถามที่พนักงานสอบสวนตั้งประเด็นเอาไว้ได้
อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อตัวทั้งสี่คนเองด้วย
ส่วนความสัมพันธ์ของดีเจแมนกับใบเตย
ทั้งคู่เนี่ยเคยไปทานอาหารร่วมกัน
ออกงานกิจกรรมต่างร่วมกันนะคะ
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของเส้นทางการเงิน

โดยพบว่ามีเงินเข้ามาไม่น้อยกว่าสิบล้านบาท
ซึ่งทั้งสี่คนโดนข้อหาเดียวกันนะคะ
แต่แค่โดนในลักษณะที่พฤติการแตกต่างกันไป
เนื่องจากว่าบางคนเนี่ยทำหน้าที่เป็นแม่ข่ายเป็นแม่ทีม
บางคนรับหน้าที่เป็นผู้ร่วมลงทุน
แต่การเป็นดาราเป็นผู้มีชื่อเสียงนั้น
พฤติกรรมจะขยายวงกว้างได้มากกว่า
ก็คือพอเป็นดาราบางทีการใช้ชื่อเสียง
ในการที่แบบว่าออกไปพูดอย่างนี้
มันก็ขยายวงกว้างมากกว่าคนปกติ
ซึ่งทนายเดชาก็มีการโพสต์คลิป

ก็คือร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการช่อกงประชาชน
ร่วมกันช่อกงประชาชนและพรบคอมพิวเตอร์

ถ้าดูจากมาตรฐานคดีเป็นลักษณะตัวการร่วมเนี่ย
โอกาสที่จะได้รับการประกันตัวมีน้อยมาก
ต้องทำใจกันไว้ล่วงหน้าเพราะมีฐานความผิดเดียวกัน
แล้วก็มีข่าวออกมาด้วยบอกว่าแบบงานหลายอย่างอะค่ะ
ที่มีการจ้างคุณใบเตยกับดีเจแมนเอาไว้เนี่ย

ก็คือร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน
แล้วก็ฉ้อโกงประชาชนพรบคอมนะฮะ

ถ้าดูจากมาตรฐานคดีนะครับ
เป็นลักษณะตัวการร่วมเนี่ย
ก็โอกาสได้รับการประกันตัวนะมีน้อยมากนะครับ

เพราะฉะนั้นก็น่าเป็นห่วงนะครับว่า

ดูๆแล้วท่าทางจะลำบาก นะครับ
ก็ว่ากันไปตามพยานหลักฐานนะครับ

ก็อย่างที่บอกกันว่าเขามีการตรวจ

อย่างที่บอกทนายตั้มเขาออกมาแบบอีกแบบนึง

แล้วเขาก็ยังไม่ใช่แนวทางการต่อสู้

ถูกไหมฮะก็ต้องไปดูตามข้อเท็จจริงว่าเป็นยังไง

อย่างแรกเลยเนี่ยเอาขออนุญาตสรุปอีกทีหนึ่งแล้วกัน
ไปตรวจเส้นทางการเงิน

ตอนแรกที่เขาบอกเอาเงินสดสี่สิบห้าล้านมายกสินสอดทองมั่นอะ
เขาก็ทนายตั้มทนายชื่ออะไรทนายเจมส์
ทนายเจมส์ก็ถามกลับมาใครเห็นบ้างล่ะ

อันนี้คือทนายเจมส์เขาก็ถามถูกต้องไหม

ถ้ามีสี่สิบห้าล้านบาทจริงวันนั้นกล้องนักข่าวก็ต้องมี
ทุกอย่างก็ต้องมีก็ต้องเห็นเงินสดสี่สิบห้าล้านบาท
เพราะสี่สิบห้าล้านบาทมันไม่ได้น้อยนี่เขาว่าอย่างนั้นนะ
เขาก็ต้องมีการตรวจสอบ มีการเช็ค ใช่ ต้องมีเพราะอันนี้เขา
เช็คอันนี้คือมันก็ต้องแบบตรงไปตรงมานะคือตามข้อเท็จจริง
ก็ต้องไปตอบตามข้อเท็จจริงตามที่เขาเรียกสอบให้ได้
ถูกไหมฮะถ้าเกิดว่าตอบไม่ได้ประเด็นมันก็เกิด
มันต้องมีเส้นทางต่างต่างนานา ใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ
ทำไมถึงกล้าเรียก และทำไมถึงกล้าใช้คำว่า
เหมือนกับจะให้รับทราบข้อกล่าวหา
แสดงว่าต้องมีการให้รับทราบข้อเก่าหา

กี้เขาบอกว่าจะเรียกเรียกสอบปากเพิ่มเติม
แต่ปุ๊บไปถึงปุ๊บทุกคนอยู่ในนั้นปุ๊บ
ไม่ให้ประกันตัว แต่อันของพี่ก็สอบปาก
แต่อันนี้บอกว่ารับทราบข้อกล่าวหา

โอเคไม่เคยมีสามารถพิสูจน์ได้
ตำรวจบอกมาบอกว่าพบว่ามีเงินเข้ามาในบัญชี

อันนี้หนึ่งสองสามสี่ก็ต้องว่ากันไป

เข้าทางไหนออกแบบไหนมาจากทางไหน

สมมุติเข้าไปไปรับทราบข้อเก่าหา

แต่ถ้าเกิดสู้แต่ว่าพอสู้แล้วเนี่ย

เพราะตำรวจเขาจะมีคำถามถามมาอยู่แล้ว

แล้วตำรวจสอบสวนตั้งประเด็นขึ้นมาตอบได้
ก็เป็นประโยชน์กับตัวของทั้งสี่คนเองด้วยอย่างนี้

ซึ่งจริงก่อนหน้านี้เขาก็มีการถูกเรียกเข้าไป
แล้วก็มีการไปให้ข้อมูลกันมาตลอดสองปีเนี่ย

แต่ตอนนี้คืออีกทีมใหม่อีกหนึ่งทีม

เพราะตอนของคุณพิงกี้เองจริงก่อนหน้านี้

พบเส้นทางการเงินหลายสิบล้านของใบเตยแล้วก็ดีเจแมน
เคยไปทานข้าวออกงานกิจกรรมด้วยกัน
นำการให้ปากคำ ของดีเจแมนใบเตยเนี่ย

หลังรวบรวมพยานหลักฐานได้พอสมควร
ก็พบว่ามีส่วนร่วมในการกระทำความผิดจริง
ใบเตยดีเจแมนต้องเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาสาม
ข้อหาคือช่อกงประชาชนกู้ยืม
แล้วก็มีพรบคอมนะฮะเนี่ยครับแล้วก็มีเรื่องของกู้ยืม
เหมือนกับทางฝั่งของทางต๊อปพิงกี้
หากไม่มาตามหมายเรียกจะมีการพิจารณาออกหมายจับต่อไป
ที่เขาได้มีการประกาศออกมาแบบนี้
ส่วนการชี้แจงข้อเท็จจริงก็เป็นเรื่องของใบเตยกับแมน

จะเรียกเข้าไปแต่จะเลื่อนหรือเปล่าอันนี้เราก็ตอบ
เขาจะเลื่อนขอเลื่อนเองไหมก็ตอบไม่ได้
หมายถึงแม่นกับใบเตยเหรอใช่ว่าเขาจะขอเลื่อนไหม
สมมุติว่าสมมุตินัดมาเขาก็จะไปเลื่อนก็เรื่องอีกเรื่องหนึ่ง
แต่เลื่อนไปเพื่ออะไรผมก็ไม่รู้
แต่ว่าถ้าเกิดว่าณวันนี้ผมว่าข่าวมันก็ฮึ่มมาสักพักนึงอะ
ผมเชื่อว่าก็ควรจะเข้าไปแล้วไปชี้แจงข้อเท็จจริง
ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องตรงไปตรงมา
ผิดก็คือผิดถูกก็คือถูกเท่านั้นเอง
ให้มันจะได้มันจะได้สิ้นสงสัย
เขามีข้อมูลเชิงลึกของเขาก็ต้องไปตอบเขาให้ได้เหมือนกันว่า

เพราะเขาบอกว่าเขามีเจอเส้นทางการเงิน
ก็ต้องบอกว่ามาจากไหน ถูกไหมมาจาก มาจากอภิรักษ์ไหม มาจากบริษัทนี้หรือเปล่า มาจากไหน
โอนให้ใครทำไมเข้าบัญชีเข้าใบเตยเนี่ยใครเป็นคนโอนให้
มีญาติพี่น้องของทางฝั่งนู้นใครคนใดคนหนึ่ง
คือไม่ได้หมายความจำเป็นต้องอภิรักษ์โอนคนเดียวนะ อืม
อาจจะเป็นขอโทษนะอาจจะเป็นญาติอภิรักษ์
หรืออาจจะเป็นญาติของทางพิงกี้ญาติของผู้ต้องหาคนอื่น
ถ้าเกิดมีการโอนเงินเข้าไปหาใบเตยกับดีเจแมน
เขาก็ต้องไปตรวจสอบเส้นทางการเงินนั้นว่าโอนค่าอะไร
ความน่าสงสัยมันอยู่ตรงไหน อันเนี้ยแมนกับใบเตยก็ต้องชี้แจงให้ได้
คนที่ถูกตอนนี้ถูกล็อกไปเนี่ยมีกี่คน สิบเก้า ยี่สิบใช่ป่ะ สิบเก้าสิบเก้าค่ะ
หลายคนถูกไหมที่ล็อกเข้าไปเนี่ยหลายคนเพราะฉะนั้นเนี่ย
หนึ่งในหลายๆคนนะที่เคยถูกล็อกไปก่อนนั้นนั้นถ้าเกิดมีความเชื่อมโยง
ไม่จำเป็นต้องอภิรักษ์คือไม่ต้องเป็นตัวเฮดนะ
คนอื่นอื่นก็เหมือนกัน คนอื่นก็เหมือนกันถ้าเกิดว่า อืมทุก
สมมุติต่างขอโทษนะอันนี้คือยกแค่ยกตัวอย่างให้ดูเฉย
ถ้าเกิดมันมีการโอนเงินผมเอาง่ายๆที่คนอาจจะเข้าใจ
แต่อาจจะไม่ใช่ก็ได้หรือก็ไม่รู้นะเป็น คุณแม่ท่านหนึ่ง
โอนเงินให้กับสองคนนี้จะอะไรก็แล้วแต่อาจจะโอนมาบอกเออ
วันแต่งงานหรืออะไรก็แล้วแต่ เขาต้องไปเช็คเส้นทางกันว่า
มาค่าอะไรทำไมถึงโอนเงินมาจากไหนต่างๆก็ต้องไปเช็ค
ทางการเงินนั้น แต่ถ้าแมนเขาชี้แจงได้ว่าเฮ้ย มันไม่ใช่
มันเป็นอย่างนี้ นั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องว่าไปตามข้อเท็จจริง
เพราะดีไซน์ผมว่าเขาต้องมีอะไรในมือไม่งั้นเขาไม่เรียก
หลังจากที่เคสที่ผ่านมาคือถ้าเกิดเข้าไปครั้งนึงแล้วอะ
ถ้าเกิดเคลียร์แล้วก็จบจะไม่ถูกเรียกซ้ำอะไรอย่างนี้ อืม
คือก็ต้องไปดูด้วยว่าหนึ่งในผู้ต้องหาที่เคยถูกจับกลุ่มไป
มันมีเส้นทางการเงินมาถึงทางสองคนนี้ยังไงหรืออีกสองคนด้วยที่เข้าไป
สี่คนใช่ไหมล่าสุด สี่คนเป็นคนธรรมดาสอง
ว่าจะเข้าไปยังไง นะฮะ เอาละนั่นก็เป็นเรื่องที่ติดตามกัน
ต้องดูว่าวันที่สิบห้านี่แหละเขาเรียกแล้วจะเอายังไงต่อไป
เพราะตอนแรกที่เขาประกาศมาคือสิบหกคนแต่เบื้องต้นตอนนี้ประกาศเรียกแค่สี่คน
ตอนแรกบอกสิบหกแล้วก็จะทยอยเรียกแต่ไม่ได้บอกว่าจะมีลำดับเรียกใครก่อนหลังค่ะ
ซึ่งทางแมนกับใบเตยเขาค่อนข้างจะบริสุทธิ์ใจเขาก็บอกว่าเขาบริสุทธิ์ใจนะ
เขาพร้อมจะสู้เขาพร้อมจะอธิบายคราวนี้แหละเขาก็บอกให้เข้าไปอธิบาย
แต่ก็มีคนวิเคราะห์มาหลายคนว่าเข้าไปแล้วเนี่ยจะได้รับการประกันตัวหรือเปล่า
ไปอีกหนึ่งเรื่องดีกว่านะฮะช็อกอันนี้เป็นสวนสนุกอินเดีย
ดีนะที่มันไม่ได้เป็นประเทศไทยมีผู้สื่อข่าวเนี่ย
รายงานเหตุการณ์ระทึกขวัญที่งานออกร้านฮะ
ดุเซรากราวพาร์คนะฮะในเมืองโมฮารี รัฐรัฐปัญจปัญจนะฮะ
ที่ปัญจาบนะฮะที่ประเทศอินเดียเนี่ยเป็นเครื่องประเภทดิ่งพระสุธา
เคยเห็นไหมอย่างนี้สนุกสนานหรือ drop tower เนี่ย
เขานำมาติดตั้งฮะในงานเกิดขัดข้องคุณล่วง ห้าสิบฟุตหรือประมาณสิบห้าเมตรอะดูสิ
ปึ้ง โอ้โหนั่นไง ลอยอะ อ่า
เมตร สิบห้าจุดสอง เมตรคนตกใจฮะประชาชนที่ยืนอยู่เนี่ยเฮ้ย ผู้เล่นห้าสิบคนนะที่อยู่ในนั้นนะ
นี่ดูอีกที ทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมดเลยจริงนะ
โอ้โหดูแล้วลอยคนลอยกระเด็น ดูดิ
เครื่องเล่นทำงานอย่างราบรื่นตามปกติไม่มีวี่แววมาก่อนว่าจะขัดข้อง
เหตุนี้เกิดเป็นกรณีศึกษาแบบมันเกิดขึ้นแบบกระทันหันมาก
นะฮะแล้วก็ยินดีให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั่นแหละ
เพื่อสืบหาสาเหตุว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรอะไรยังไง
รวมถึงจะดูแลค่ารักษาพยาบาลให้กับคนที่เจ็บทุกคน
นะสื่อท้องถิ่นเขารายงานว่าผู้ที่รับบาดเจ็บอย่างน้อยนะสาหัสก่อน
สิบคนแล้วมีเด็กอะเด็กที่เล่นห้าคน แต่ตอนนี้อาการทุกคนคงที่หมดแล้ว
นะฮะงานออกร้านก็จะจัดไปจนถึงวันที่สิบเอ็ดกันยายน นะฮะ อะโอเค
อ้าวมาวันนี้วันเกิดคุณแม่ยังไงคะใครอยากได้น้ำหอม
วันนี้ต้องจัดหนักจัดเต็มนะคะ วันนี้มาดามฟินอย่างที่บอกว่าโอเค
วันเกิดเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่ารวมตัวท็อปมาขายกันเลยเนี่ย
วันนี้รวมถึงของแถมมาดามฟินที่แบบว่าพิเศษที่หลายคนเรียกร้องกันเหลือเกิน
แต่ไม่มีขายเนี่ยอย่างแรกวันเกิดตัวเองก็ต้องขายเซ็นชัวสอยู่แล้ว
เพราะตัวเองได้เงินเนาะนะฮะขวดแรกเนี่ยเซ็นชัวสกินของมาดามเองเนี่ย
เหมาะสำหรับคนที่ชอบอะไรที่มีความแตกต่างชอบอะไรที่เสริมความมั่นใจไม่ซ้ำ
กลิ่นจะไม่ซ้ำมันจะแตกต่างจาก counter brand ทั่วไปเพราะมันจะไปเวลาที่มันผสมกับกลิ่นเหงื่อไปเป็นสิ่ง
มันก็จะเป็นกลิ่นเฉพาะของคุณนะฮะมันจะลึกลับมีเสน่ห์เนี่ย
ฉีดไปไหนคนก็จะทักเนี่ยหรือสาวจะซื้อฝากแฟนก็ได้
หรือแฟนก็จะซื้อฝากสาวก็ได้อืมมันใช้ในยูนิเซ็กหรือเหมาะกับเอลจีบีทีคิวเนี่ย
เหมาะมากเลยนะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยวันนี้เราให้ไปพร้อมกับโรชั่นน้ำหอม
มาดามฟินเซนชัวสเนี่ยให้คุณไปเลยนะฮะ น้ำหอมตัวท็อปอีกตัวนึงนะคะ
พ่นเดี๋ยวผสมอีกตัวหนึ่งด้วย อ่านะ ถูกต้องมันต้องผสม ขี่บ้าอาปากไม่ได้สิ ปากแล้วพ่น เอ้าสวอนบายธัญญานี่เขาบอกว่าเป็นเคล็ดลับความหอมยืนหนึ่งของสาวเก่งที่ไว้มัดใจสามีนะคะ
กลิ่นจะหอมหวานแบบดอกไม้หวานเนี่ยค่ะหอมกลิ่นจัสมิน
ใช้คู่กันในกลิ่นจะติดตัวยาวนานขึ้นมาก

จริงเหรอเยอะไปมันหอมมากเธอ
คุณแม่สองตัวนี้แล้วไงอีกมีอีกมีแถมอีก

อะไรเล็ก คุณพูดให้มันชัดถ้าคุณพูด

กำกวมกำกวมคุณพูดให้มันชัดถ้อยชัดคำหน่อย เออ

วันเกิดมึงไม่ต้องมาปั่น คอนเทียสเป็นไซส์ขวดเล็กอะขวดเล็กๆอะ เล็ก ขวด เล็ก แม้ขวดมันจะเล็กโอเค นะ แต่รับรองว่าเล็กเอ้ยไม่ใช่แต่ว่าเรา เออ รับรองว่าหอม คุยคุยกันอยู่เดี๋ยวก็หลุดออกมาหมด

อีผีอีบ้า แม่ บ้านบ้าน

จอดรถเยอะไหม รถทัวร์ได้ได้หลายคันไหมแม่ เยอะ

ไม่มีไงก็เดี๋ยวเผื่อพูดผิดโดนหัว
เหรอแต่บอกเลยว่าหอมมากครับแถมมาพร้อมกับอิงล็อต

จัดเต็มสามกลิ่นเนี้ยรุ่นนี้เขาบอกมีคนอยากได้กันเยอะมาก

แต่บางคนบอกเฮ้ยเงินไม่พอหรืออะไร
ไม่ต้องซื้อเราแจกไปอีกสามขวดเรามีสำหรับแถมเท่านั้นนะฮะ
ทั้งหมดเนี่ยแปดชิ้นนะ ครับจาก ราคาเต็มนะฮะ หกพันสามร้อยสี่สิบ บาท แปด ชิ้น
วันนี้คุณจ่ายแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ

บอกว่าแค่น้ำหอมขวดเดียวราคาเต็มจริงเนี่ยนะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท

แถมน้ำหอมรุ่นพิเศษที่เรียกร้องกันมามากเหลือเกินกับ
ว่าเป็นกลิ่นที่หลายคนติดตาม

นี่เป็นน้ำหอมรุ่นพิเศษที่เรียกร้องกันมามากเหลือเกินนะฮะ

เซ็นชวสชุดหนึ่งนี่ถ้าคุณไปซื้ออีแบบว่าก็พันกว่าบาทแล้วล่ะชุดนี้
คุณได้ชุดนี้ชุดหนึ่งนะฮะสวอนใบธัญญาอีกชุดหนึ่งนี่สี่ชิ้นแล้วนะ
แล้วก็มีอันเล็กของอิงฟ้าชาลอตของของตัวเองเนี่ย
เขาเรียกอิงหลอดอิงหลอดอิงหลอดก็เป็นด้อมอิงหลอด
เอฟ ไอ เอ็น ฟินเก้าเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ราคานี้ถูกสุดแล้วล่ะ

พันสี่เก้าสิบนะแอดฟินเก้าหรือคอร์เซนเตอร์
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก โอ้โหมันก่อนนี้อิงหลอดเข้าไป สามแซ่บนะ
โอ้โหสวยมากเลย เนอะ ใช่ พรุ่งนี้เขาจะเปิดตัวคนใหม่ไปไหมใช่ไหม เขาเปิด
ถือว่าพรีเซนเตอร์คนใหม่ไหม อืม เขาเปิดอีกนะ เปิดชื่ออะไรกลิ่นอะไรนะ
ของคุณไอ้อ้ำ ของอ้ำอะชื่ออะไรนะ
อะไรนะ ที่เข้ามาของเราเนี่ย ใช่เดี๋ยวก่อนนะชื่อมันจะมีชื่อ ชื่ออะไรนะ
ที่มันเป็นแบบเจอมีสามกลิ่นอะมีสามอันที่มีเออมีสามอัน
แกรม เออ ใช่ค่ะรุ่นแกรม แกรมแกรมเหรอ ใช่ไหม เออมีมีมีสามมีสามกลิ่นในของแกรม
อันนี้เป็นอ้ำพัชราภาอืมเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้คุณซื้อไปก่อนแล้วกันเซ็นชวน
ฉันฉันจะได้มีเงินกินหนมเธอ

สี่เก้าสิบ ใหญ่เลยวันนี้ แอดฟินเก้า

เบรกเบรกเบรกอะเดี๋ยวกลับมา
มิสทีนสูตรผสมสารสกัดจากชาหมัก อ่านะครับก็ไปดูอีกหนึ่งกรณีข่าวเศร้านะครับ

ไปยิงเยาวชนนะครับ

ก็มีน้องฝนเนี่ยเป็นนักกีฬาเปตองนะครับ

คือคิมหันก็เป็นเด็กที่มีอนาคตดีนะครับ

คือน้องสามคนเนี่ยขี่รถมอเตอร์ไซค์กัน

ชนเลยนะฮะจนกระทั่งรถคันนี้กระเด็นตกลงข้างทางไป
ใช้วุฒิปืนนั้นยิงแสกหน้าไปที่ชายหนึ่งก่อนหนึ่งนัดนะฮะ
หลังจากนั้นก็ยิงไปที่ผู้หญิงอีกสองคนนะครับเป็นลูก
เสียชีวิตทั้งสามรายนะครับมอเตอร์ไซค์ก็ไฟลุกหลังจากนั้นในต้อยเนี่ย
หนีกลับไปอยู่ที่บ้านพักนะครับซึ่งที่บ้านพักเนี่ย
ก็จะเป็นร้านทำแม็กยางนะฮะ
พอไปถึงเนี่ยปรากฏว่าก็กบตัวอยู่ในบ้านนะครับ
ตำรวจเองเนี่ยก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะฮะซึ่งก็ไปเห็นภาพของรถบีเอ็มดับเบิลยูเนี่ย
วิ่งผ่านเส้นทางนั้นพอดีก็เลยพยายามตามไปจนกระทั่งเจอนะครับ
ก็ไปเจอเนี่ยแหละฮะเป็นบ้านของทางฝั่งในต้อยนะครับ อืม
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่เนี่ยนะฮะในต้อยเขามีปัญหานะครับ
เขาก็เหมือนกับก่อนที่จะไปก่อเหตุเนี่ยเขาก็มีการยิงประตูรั้วบ้านเขาเอง
เป็นรูพุนเลยนะครับแล้วก็มีการพ่นประตูหน้ารั้วบ้านไว้บอกว่า
ขายเพราะครอบครัวเนี่ยมีปัญหา อย่างเมื่อกี้ลองดูนะ
ไอ้น้ำย้อนกลับไปดูดิเวลาพูดอันเนี้ยอืม ก็จะเห็นเนี่ยนะฮะ อะเนี่ยฮะ
ขายเห็นไหมมีปัญหากับครอบครัวภายในครอบครัว เนี่ยนะครับ
ตอนที่ตำรวจเข้าไปตามจับในต้อยเนี่ยนะครับ
ต้อยเองเนี่ยยังหลบอยู่ในบ้านนะครับแล้วไม่ยอมเปิดประตูออกมา
กระทั่งตำรวจเนี่ยไปขอให้พ่อกับแม่ในต้อยเนี่ย
ช่วยกันเจรจา มาเรียกอยู่สักพักหนึ่งไอ้ต้อยออกมานะครับ
พร้อมกับถือปืนออกมาอีกหนึ่งกระบอกนะครับพยายามกึ่งวิ่งกึ่งที่จะแบบต่อสู้
ปรากฏว่าไปเห็นว่าพ่อยืนอยู่ข้างตำรวจนะฮะ
ต้อยก็เลยชะงักแล้วก็ทิ้งปืนลงนะครับตำรวจเลยไปล็อกตัวเอาไว้
แล้วก็นำตัวในต้อยเนี่ยไปสอบปากคำนะฮะ
แล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาทีนี้ไอ้ต้อยบอกเลยครับ
บอกว่าตนเองนั้นในครั้งแรกบอกว่าทานยาบ้ากินยาบ้าเนี่ยสองเม็ด
แล้วก็เกิดอาการเมาแล้วรู้สึกว่าเหมือนมีคนเนี่ยนะฮะ
พยายามที่จะฆ่าเขาเขาขับรถไปกลางถนน
เห็นมอเตอร์ไซคันนี้สวนมาเขาก็เลยหักเข้าเลนมอเตอร์ไซค์นั้นแล้วชนเลย
จริงจริงมาคนละเลนนะฮะ คือทางฝั่งในต้อยเองเนี่ยนะครับ มันไปชนเขาก่อนด้วย
มาจากเขาพนมมาจากบ้านเมียจะมุ่งหน้าไปที่บ้านของตัวเอง
นี่คือรถผู้ก่อเหตุนะส่วน ก็เป็นคนไปชนเขาเองด้วยนะ
ของผู้เสียชีวิตเนี่ยมาจากอีกฝั่งหนึ่งจะเข้าเขาพนม
ต้อยเนี่ยพอเห็นรถมอเตอร์ไซค์หักรถเข้าไปในเลนเขาแล้วชนทันทีนะฮะ
แล้วลงไปก่อเหตุยิงนะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นประกายไฟทั้งหมดสามจุดนะฮะ
ที่เขาลงไปแล้วเขาใช้เขาเขายิงเนี่ย ในนี้น่าจะน่าจะมีเห็นไหม
เนี่ยผู้ก่อเหตุลงมาแล้วนะ ดูนะฮะเนี่ยยิงหนึ่งแล้ว
แล้วยิงสองเห็นไหมฮะประกายไฟปืนเนี่ยฮะ เนี่ย แล้วก็มายิงอีกสามเนี่ยนะฮะ
สามคนเนี่ยนะครับ คือยิงทั้งสามคนเสร็จทั้งทั้งที่เขาแบบนอนอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว
เพราะมอเตอร์ไซค์ถูกชนไม่มีทางสู้อะไรเลย แล้วไอ้ต้อยก็ขึ้นรถแล้วขับหลบหนีไป
เนี่ยนะครับหลังจากนั้นตำรวจเองได้มีการไปสอบปากคำเพิ่มเติมในต้อยบอกตัวเอง
นั้นกินยาบ้าไปก่อนหน้านั้นสิบเมตรโอ้แล้วก็นอนไม่หลับทั้งคืนหลังจากนั้นเนี่ย
นะฮะก็เลยออกมาขับรถไปหาเมียแล้วก็กลับบ้านแล้วบังเอิญว่าหลอน
แล้วก็ไปเจอเด็กสามคนนี้เลยก่อเหตุยิงนะฮะ หลังจากนั้นตำรวจเองเนี่ยก็จับในต้อยเนี่ยนะฮะ
เข้าห้องขังยังไม่มีการพาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับเพราะว่า
กลัวคนจะกระทืบเอา ในระหว่างที่ในต้อยอยู่ในห้องขังนะครับ
ก็อารวาสเหมือนกันน้ำเอาภาพมาดูมีไหม เนี่ยฮะ ดูสิ
ก็คือมันเมายาบ้าแหละ เนี่ยดูนะ
ต้อยเนี่ยนะครับเมาคือไม่ได้เมายาตรงนี้นะฮะ
คือเหมือนน่าจะเสี้ยนยา แล้วเหมือนแบบยามันถอยอะ
มันก็แบบเสี้ยนยาแล้วก็พยายามแบบอารวาสคุ้มคลั่ง

ตำรวจก็เนี่ยฮะเอาสามงามเข้าไปนะครับ
กะไปล็อกเพราะว่าข้างในนั้นก็มีผู้ต้องหาคนอื่นเขาอยู่ด้วย
ไอ้ต้อยเนี่ยไปล็อกคอผู้ต้องหานะครับแล้วก็พยายามลัดคอเขา
หลังจากนั้นก็เอาหัวเขาเนี่ยนะฮะกระแทกกับพื้นปักปักปักเข้าไปนะครับ
สุดท้ายไอ้ต้อยถูกล็อกตัวออกมานะฮะ เนี่ยนะครับมีแต่สามง่ามไม่มีถุงดำนะฮะ
ถ้ามีก็น่าจะจบ นี่ เห็นไหมฮะ เรียบร้อย คือ
วันนี้สังคมก็ค่อนข้างจะวิพากษ์วิจารณ์กันพอสมควรครับถามว่าเพราะอะไร
เพราะก่อนหน้านี้ในต้อยเองเนี่ยเคยต้องคดีนะครับเหมือนกับเป็นการจ้างวาน
นะฮะตามข่าวนะตามข่าวต้องบอกนะตามข่าวว่าอย่างนั้น
เหมือนเป็นการจ้างวานนะครับให้ไปสังหารผู้หญิงคนหนึ่ง
แล้วรู้สึกว่าจะตั้งท้องแล้วปรากฏว่าคนที่ไปยิงเนี่ยมีการซัดทอดมาถึงในต้อย
ต้อยเนี่ยสู้คดีถึงถึงดีกาแล้วถึงหลุดออกมา ชนะด้วย
ถึงหลุดออกมานะฮะบอกโอ้โหสู้กันแบบคือวิ่งอะ
คือเขาไม่ใช่คือคือเขาเรียกวิ่งเขาเรียกอะไรวิ่งสู้คือคือจ้างทนายอะ
หาทางสู้อะอะไรอย่างเงี้ย เออ จนตัวเองหลุดออกมานะครับ จนหลุดอะ
หลังจากนั้นสามปีให้หลังมาแล้วมาก่อเหตุอีก ทีนี้ก็เลยกลับไปถามทางฝั่งของแม่ของไอ้ต้อย
ถามบอกเฮ้ย เคยรู้ไหมว่าไอ้ต้อยติดยาแม่บอกรู้
แม่บอกให้ไปเลิกยามาไม่รู้กี่ปีแล้วเคยส่งตัวไปบำบัด
กลับมาก็ติดอีกกลับมาก็ติดอีกเมียก็บอกแล้วว่าให้เลิกดูด
ดูดไปแล้วเป็นแบบนี้ทุกครั้ง ไอ้ต้อยก็ยังดูด เนี่ยฮะ

ตึงหลูลั่นเราเลย มันก็หลูลั่นก็ก็กระรับ ถึงไม่ใช่โกรธอะไรกันนี่นะแม่นะใช่ไหม แต่ไม่ใจมันรู้จักกันมันรู้ว่าเอ๊ะแต่ไม่รู้มันเที่ยงมันตื่นเนี่ยไม่เข้าใจนี่แต่ก็

เนี่ยไม่รู้พูดพูดไม่ออกเหมือนกัน เสียใจไม่อยากเสียใจว่าลูกควรก็ก็รักลูกลูกก็รักลูกหลานเราก็รักนะพอเห็น
การเกิดขึ้นนี่ก็ต้องตั้งตัดหน้าที่ ห้ามตลอดว่าตัวเองก็ยุดแต่ใจดูโลดูเมียนะความประจำนี่ว่าอย่าดูอย่าร้อยเห็นว่าดูเราตลอดตัวเองก็แต่อยู่กับเรานานๆแต่นี่ไม่ไม่ยุด ถึงถึงเมื่อคืนเอ่ออยู่กันที่ไหนได้เหมือนเพื่อนเตยช่วยเรา ไปยุกตัวเองยุกกับตรง เนี่ยครับคุณผู้ชมครับประเด็นมันก็
มันก็เกิดขึ้นมาทันที ถูกไหมฮะถามว่าเพราะอะไร คือในต้อยเนี่ย
นะครับคือ เสพอย่างหนัก นะครับแล้วก็เคยมีประวัติต่างๆนานา
มันเป็นเรื่องที่น่าแบบน่าเสียใจอะครับคือเยาวชนสามคนเนี่ยตาย
แต่ไอ้ต้อยซึ่งเสพยาแล้วยิงเนี่ยยังอยู่ แล้วก็จะถูกจับไปใน
คุกถูกไหมฮะเสร็จแล้วก็จะออกมา ออกมาแล้วก็จะมาเสพแล้ว
ก็จะเข้าแล้วก็ไปก่อเหตุแล้วก็เข้าคุกอีก แต่คนที่ฆ่าคน
ตายไงเธอก็ก็จะเป็นแบบนี้มันก็จะเป็นวนหลูบแบบนี้มีคน
ถามวันนี้ผมทำรายการนี้ทางโหนกระแสถามรายการเนี้ย มีคนมาถามผมบอกว่า
แล้วคุณรู้ได้ยังไง ว่าต้อยเขาออกมาเขาจะไปเสพอีก อ๋อหมอว่าเขาอาจ
กลับตัวก็ได้อย่างนี้หรอ ก็เหมือนกับคนข่มขืนอะ ปรากฏว่าผมก็
บอกผมก็เลยแบบผมก็ไม่ต้องบอกอะไรแบบผมเบิกเนธได้ฟัง
แล้วกันผมก็เลยเปิดคลิปของแม่กับน้องเมื่อกี้เนี่ยกับเมียให้เขา
ให้ดูเมื่อกี้แม่ยังเอาไม่อยู่ส่งไปบำบัดแล้ว ก็เอาไม่
อยู่ เมียเนี่ยกราบอ้อนวอนให้คิดถึงลูกก็ไม่สน แล้วคุณคิด ใช่
ว่าการที่คนคนหนึ่งเข้าไปอยู่ในเรือนจำแล้วออกมา แล้วเขา
จะดีเหรอ วันนี้ผมมีโอกาสพูดคุยกับทางนักอาชญาวิทยา นะฮะและ
มีโอกาสพูดคุยกับทางเลขาธิการของท่านสมศักดิ์

คุณต้องแก้ตรงนั้น แต่ถ้าคุณยังปล่อยเข้าไว้ปล่อยเข้าไว้เอาเข้าไปปล่อยมาปล่อยผ้าเนี่ยมันจะเป็นสีดำ พอผ้ามันสีดำสนิทคือการไปก่อเหตุแบบนี้แล้วคุณหวังว่าจะเอาเข้าเรือนจำไปแล้วก็โยนลงไปในเครื่องซักผ้าแล้วกะจะปั่นให้สีดำนั้นกลายเป็นสีขาว เขาถามคุณคิดว่ามันจะเป็นไปได้ไหม เอืม อืม ออ เขาพูดน่าฟัง ถูกไหมฮะ คือเรื่องนี้มันก็จะมี
กลุ่มหนึ่งเขาก็มองว่ามันเป็นสิทธิเสรีภาพของมนุษย์ เป็นสิทธิมนุษยชน ว่าไม่ควรจะประหาร อีกมุมหนึ่งเขาก็มองว่าควร โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูญเสียก็คือ แม่ วันนี้ผมได้คุยกับน้องแฝด ของเด็กคนหนึ่งที่ตาย เด็กที่ตายคือน้องน้องแพรวันนี้ที่มานั่งอยู่ที่ชื่อน้องแพรว เป็นเด็กฝาแฝดกันมา เขาก็มานั่งร้องไห้ว่า ไม่อยากเชื่อว่าพี่ที่แบบเกิดมาด้วย ก็ออกเป็นฝาแฝด
วันเดียวกันทำไมถึงไม่ตายวันเดียวกันทำไมพี่เขาถึงต้องตายแล้วเขาถึงไม่ตาย เขารู้สึกเขาจะอยู่กันยังไง เขาเป็นแฝด อะไรแบบเนี้ยคือทางครอบครัวเขาก็อยากให้ประหาร อ๋อเขาเป็นแฝด แล้วอยู่ดีแบบเด็กไม่รู้เรื่องอะเป็นคนขับรถไปชนเขาเองด้วยนะ แล้วก็ยิงเขา อ่าเนี่ย โดยการหลอนว่าคิดว่าเด็กที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาจะไปจะไปตามฆ่าเขาแล้วพุ่งชนคือคิดไปเอง แต่วันนี้ต้องยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจาก
รายการเล่าข่าวยอดเยี่ยมรางวัลนาตราชครั้งที่สิบสาม

คนแสดงความยินดีนี้ก็เลยว่าเอ๊ะเรื่องอะไรงง

สามสิบสอง คว้ารางวัล

ยอดเยี่ยมรางวัลนาตราชครั้งที่สิบสาม
โดยตัวอย่างคือภาพที่หมาหนีออกจากบ้าน
แล้วตำรวจไปไล่จับแล้ววิ่ง ขอดูหน่อยสิ

ขอบคุณนะคะ ของขวัญวันเกิดอีกชิ้นหนึ่งเนาะ ขอบคุณมากค่ะ เขาเป็นนี่ ดูสิ นี่นี่อะ ให้คุณผู้ชม
นี่นะรายการเล่าข่าวยอดเยี่ยมนะ
แต่ต้องถามคนดูว่าเราเล่าข่าวรู้เรื่องจริงใช่ไหม
เหมือนไปแบบคนดูก็เหมือนกับคนเหมือนคนดูถามจริง

คือคนที่เข้ามาดูข่าวใส่ไข่บางคนก็จะบอกว่า

ชื่อมันบอกอยู่แล้วคือข่าวใส่ไข่

มันเหมือนกับเราอยู่กับคุณในบ้าน

ให้เหมือนกับเราไปนั่งอยู่ในบ้านคุณ

แล้วก็พูดว่ามันเป็นอย่างนี้นะเว้ยใช่ป่ะ
โอ้คือเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะมี

ไม่เห็นด้วยกันบ้างก็ไอ้นู่นนี่นี่ก็อะไรกันไปแบบนี้

มีคุณประโยชน์เยอะเหมือนเราเวลาเราไปซื้ออะไร

ก็จะได้เพิ่มคุณประโยชน์ด้วย

ยังไงก็ได้บางทีเขาอาจจะแบบนอน

ต้องขออภัยหลายคนอาจรู้สึกว่าไม่คุ้นชิน
รู้สึกจะรำคาญอะไรก็ต้องต้องขอโทษด้วย
จริงนะฮะคือมดดำขอโทษสิ

บอกขอโทษเขาเวลาแบบทำให้แบบรู้สึกเขา

ต้องขอโทษจริงนะครับแต่ถ้าเกิดมันไม่ไหวจริง

ช่องหรือรอแบบฟังข่าวซีเรียสต่อจากไทยรัฐนิวโชว์ไง

เปิดปากบายอุ๋ยภาคภูมิ เปิดปากกับภาคภูมิ เปิดปากกับภาคภูมิ

ใช่เปิดปากกับภาคภูมิ

แล้วเราก็ไล่มาตั้งแต่ข่าวยงข่าวเย็น
เราขอรีแล็กสักช่วงหนึ่งชั่วโมงนึงอืมเนาะ

แล้วเราจะได้ออกกันไปไหมล่ะก็ให้นักข่าวใหม่เขามาทำกันไหมล่ะ อ๋อเธอออกไปคนเดียวฉันยังอยู่เนี้ยตลอดแหละ
หนุ่ม จะออกไปไม่อ่านข่าวจะไปทำมาหากินอะไรฉันก็ทำคิดไม่ออก อืม พี่ว่าเขาต้อง คุณนี่มันสตอนะ เอาก็ออกไปแล้วไปทำมาหากินอะไรอะ สตอแหลมาก คุณสุริวัลว่าไม่เคยรำ

โอเคนะครับเมื่อกี้นี้ก็ แล้วมีมีภาพตอนเขาประกาศรางวัลไหม
มีไหม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีน้องถ่ายมี

แต่เมื่อกี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับเรื่องของเอ่อ
น้องสามคนที่ถูกยิงเสียชีวิตเนี่ยนะฮะ
ก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์ด้วยนะครับว่า
เรื่องบางเรื่องมันก็จำเป็นที่จะต้อง
บังคับใช้กฎหมายที่มันรุนแรงจริง
มันจะได้เกิดเป็นรูปธรรมขึ้นไม่ใช่แค่นามธรรมอย่างเดียว
ถูกไหมฮะ อืม สิบแปดพี่อนาคตของท่าน
ไม่ใช่แล้วสงสารก็แบบเป็นเด็กนักกีฬา

คือเรื่องของเรื่องอะคือแพลร์
คือจริงเขาอยู่กันทั้งหมดห้าคนในบ้าน

เสร็จแล้วเนี่ยฝน
แพลร์เนี่ยนะฮะจะกลับไปเอาเสื้อผ้าที่บ้านตัวเอง
เพื่อกลับมาที่บ้านของฝนมาทำกิจกรรมกันต่อ

จะกลับบ้านนะจะกลับบ้านแต่ไม่ยอมอยู่ที่นี่นะ
แต่เห็นเพื่อนเนี่ยขี่ไปดึกกันสองคน
ก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวขี่ไปให้แล้วกัน

แพร่ก็นั่งคนสุดท้ายคนกลางเป็นฝน

คือไปที่บ้านของจะไปบ้านของของแพลร์เนี่ย
จากบ้านฝนจะไปบ้านแพร่เพื่อไปเอาเสื้อผ้า

แล้วก็ไปเกิดเหตุแบบนี้ถูกยิง

เด็กเยาวชนของชาติตายไปสาม

แล้วไปยิงเขาไม่เมื่อกี้ฟังเรื่องแฝดปุ๊บแล้วก็โอ๊ย

เขาก็แบบอยากให้มีการขัดเกลาหาแบบ
คนที่เก่งหรือทางเชิงจิตวิทยา
อะไรก็แล้วแต่เข้าไปอยู่ในคุกแล้วก็ไปขัดเกลา
คนพวกนี้ให้ออกมาคืนคนดีสู่สังคมอะไรอย่างนี้

แต่ส่วนใหญ่มันไม่รู้ว่าจะจริงได้จริงหรือเปล่า

ก็ลูกเขาตายไปทั้งพ่อแม่คนตายเขาไม่ได้คิดแบบนั้น
เพราะลูกเขาไงเราต้องใจเขาใจเราไง
มันไม่ใช่ว่าใจเราอย่างเดียวว่าเฮ้ยไม่ควรนะ
อย่าไปฆ่าเขาเลยอย่าไปเออเวรย่องระงับด้วยการ

ลูกทั้งคนน่ะ ลูกเขาไง

อาจจะพูดจริงกว่าจะเลี้ยงลูกแล้วเป็นเด็กเรียนดี
อีกคนนึงเป็นเด็กกิจกรรมเมื่อวานนั่งอ่านประวัติแล้วอ๋อเนี่ย

บอกฝาแฝดถ้าคนใดคนหนึ่งตายจะซึมไปเลยนะ

จะซึมแบบว่าเหมือนเขาเกิดด้วยกันอะ
เป็นเด็กแฝดอะเขาเกิดน่ะแพลร์กับแพลวอะ
แล้วแพลวมันบอกอะบอกว่าโอ้โหแล้วแบบยังไงอะคือ
คือแฝดหนูตายอะเกิดมาด้วยกันอะ
แต่ทำไมเราไม่ไปด้วยกันอะไรอย่างนี้
แล้วหนูจะอยู่ยังไงจะทำยังไงต่อไปชีวิตอะไรอย่างเงี้ย

ด้วยสาเหตุเพราะมันกินยาเทคยาบ้าเนี่ย

ใช่ก็เมื่อกี้พูดไปแล้วว่ายาบ้าหาง่ายกว่า
แล้วเขาบอกเลยว่าคนที่มาออกเขาบอกเลยที่บ้านเขาเนี่ยนะ
ที่กระบี่เนี่ยโอ้โหก็บอกกลางคืนมันก็มีไก่อยากออกมาเลย
เพราะ เค้กยาบ้าแล้วก็มีกันอย่างเงี้ยขายกันเต็มไปหมดเลย
ว่ามีแบบนี้น่ากลัว คือ
วันนี้ก็พูดมาผมก็ไม่รู้นะอันนี้คือคือ
ไม่รู้ข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงแต่ว่าวันนี้
ลุงของทางฝั่งคนตายเนี่ยเขาบอกมาแบบนี้

ที่บ้านเขาอะที่อำเภอที่เขาอยู่หรืออะไรสักอย่างเนี่ย

ก็นั่นแหละปัญหามันก็ต้องแก้กลับมานั่นแหละ
ว่ายาบ้าเราไปมัวแต่กลัวกัญชา
ยาบ้าหนักกว่ากัญชาเยอะก็ถึงบอกไงตอนเนี้ย

ไม่หมายความกวาดล้างที่ที่ที่ฝั่งของลุงคนนี้เขามาบอก

คือไม่ใช่พูดแบบนี้ทุกคนจะไม่ไปเที่ยวกะบี่

จุดที่คุณไปเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวก็เป็นอีกแบบนึง
แต่ว่าจุดที่เขาอยู่เนี่ยเขาบอกเป็นเหมือนกับเป็นเป็น

เดี๋ยวคนจะไปตกใจว่าอ้าวคนไปเที่ยวกระบี่
ไม่ใช่กระบี่เป็นเมืองที่สวยงามยังไปเที่ยวได้อยู่
นะฮะเพียงแต่ว่าในจุดบางจุดเท่านั้นเอง

นะฮะอะโอเคเดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันนะครับ
เราเบรกกันสักครู่เนาะกลับมาฮะ ผลิตภัณฑ์ไลโอแฮร์คัลเลอร์แชมพูแชมพูปิดผมขาว ใครเนี่ยกินข้าวชามเดียวกับหมา ถ้าสมมติจ้างคนไปกินข้าวชามเดียวกับ คนอยากรู้เยอะ
หมาก็น่าด่าเนอะมันมีจริงเหรอยุคนี้

ออกมาแชร์โพสต์ของสาวรายหนึ่ง
ที่เขียนเล่าของพฤติกรรมของดาราคนหนึ่ง

เราเดินทางไปรามอินทา
รามอินทราดาราอยู่เยอะเนาะ เยอะมากรามอินทรานี้บ้านหนุ่มก็อยู่แถวนั้นเนาะ โอ้เพียบเลย อยู่แถวนั้น
วันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมตอนคุยก็ว่าดูแลน้องหมาน้องแมวอย่างเดียว
งานบ้านไม่ต้องทำเพราะมีแม่บ้านอยู่แล้ว
พอไปถึงงานบ้านทุกอย่างต้องทำจ้านางว่าอย่างนั้น
ทำงานเลี้ยงน้องหมายี่สิบสี่ชั่วโมงห้ามนอน
เลี้ยงยังไงว่าหมายี่สิบสี่ชั่วโมงห้ามนอน จะให้นอนพักจริงตอนที่ไม่มีงาน
จานที่เอาไปคลุกข้าวหมาก็ให้เราใช้จานอันนั้นกินข้าว อุ้ย
ตกใจไงอุ๊ยไง กลัวกูแอปกูแอป
เขาบอกไม่แต่อันนี้คือ ให้กินข้าวจานเดียวกับหมามันก็เกินเหตุไปเปล่าวะ
นี่บ้านดาราดังนะคะอะไรคือเข้าห้องน้ำแล้วไม่ล้าง
เราทำไม่ไหวหรอกขอลาออกค่ะบอกให้รอคนใหม่ก่อนแล้วค่อยไป
เราก็พอมีคนใหม่เข้ามาไล่เราออกเลยจ้ะ
เราขอนอนคืนนึงก็ไม่ยอมจะส่งให้เรานั่งรถตู้ไปแต่เราไม่ไป
เราบอกเลยว่าถ้าเกิดอยากให้กลับไปจริงๆต้องออกค่ารถให้วะนางบอกอย่างนั้น นะ อืม
แต่ค่าแรงเนี่ยเรากับน้องทำได้สามวันไม่ได้นะคือไม่ได้เงินนะ
แต่ที่บอกว่า ตอนมาคือจ่ายค่ารถนะให้ก็ไม่ให้วีรกรรมเนี่ยคือตอนแรกสัญญา
ว่าจะจ่ายค่ารถให้ถูกต้องไหมก็ไม่ให้เขาวิรกรรมความวิรกรรมของบ้านเนี้ย
มันเยอะกว่านี้นะคะแต่พูดไม่หมดจริง อยากรู้ว่าใครทักมานะคะอืม
จนกลายเป็นที่ฮือฮามากเลยว่าเป็นใครเพราะนางโยนระเบิดไงอยากรู้ให้ทักมา
นั่นแหละคนก็คงทักไปถาม คนก็ทักไปถามนาง นะตามหาว่าดาราคนนี้คือใคร
แล้วที่สำคัญบ้านดาราเนี่ยอยู่แถวระแวกรามบ้านระแวกรามอินทราเยอะ ครึ่งวงการอะ รามอินทรานี่ครึ่งวงการ ดาราอยู่ เยอะ เยอะ เยอะเยอะ แต่ว่าเลี้ยง
แต่ว่าเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวด้วยเนี่ยมันก็ต้องขยายมันก็ตีกรอบลงมา
ไม่แต่ดาราเขาชอบเลี้ยงหมาแมวเลี้ยงหมา ไม่ไม่คือคืออย่างผมเองผมจะเลี้ยงแต่หมา
อย่างอ้ำก็จะเลี้ยงแต่หมา ฮะ เออจะมีใครที่เลี้ยงหมาและแมวอะ อ่า อ่า
อุ้ย อุ้ย แอปเปอร์ มดดำมดดำมดดำไม่ ไม่ไปก่อน
ที่คิดที่ร้องอุ้ยนะเห็นมดดำกำลังจะเป็นคิดไง

เห็นผมเห็นคุณกำลังทำหน้าตา คิดคิด อยู่เนี่ย ต้องให้รางวัลทั้งสองคนนะจ
คุณนี่มันสตอแบบ สมควรแล้วล่ะที่ได้รับรางวัลอ่านข่าว
ให้รางวัล ควรจะอ่านข่าวตอแหลยอดเยี่ยมเลยจริง
เอาตรง คุณพูดได้ดีมากได้ใจเลยค่ะ
นั่นแหละมาดูหลังฉากสิ
ตอนพักเบรกโฆษณา

นางคงไม่เพี้ยนขนาดนั้นหรือเปล่าวะ
แต่ถามว่าตอนนี้เรื่องมันเริ่มเข้าถึงตัวนางเลย

เออแต่นาง
มันเพี้ยนขนาดนั้นเลยเหรอว่าเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว

จริงแต่มันจะโรคจิตขนาดนั้นเลยเหรอ

แต่คนก็เหมือนจะแบบว่าเดากันเยอะอยู่

อะพักก่อนเดี๋ยวมดดำโทรไปถามให้

ถามเลยค่ะ
นะครับไปดูนะครับข่าวใส่ไข่นะครับ

ในฐานะของอะไรรางวัลรางการเล่าข่าวยอดเยี่ยม

ปีซ้อนแล้วนะเอาลองดูครับลองดูครับ
ลองดูครับ รางวัลรายการเล่าข่าวยอดเยี่ยมได้แก่ รายการ ข่าวใส่ไข่ มีบรอดคาสต์จำกัด หมดเลย นี่รออยู่นะคะ เขาถอยรถกระบะไปที่หน้าประตูรั้วแล้วเพื่อที่จะนี่มาแล้ว ยินดีด้วยค่ะ ตายแล้วนะคะก็ยินดีกับทีมงานด้วยนะคะ ค่ะก็ เนี่ยฮะ ข่าวใส่ไข่ขอบคุณด้วย

ไทยรัฐนิวโชว์ก็ได้ รายการข่าวยอดเยี่ยม รายการข่าวยอดเยี่ยมค่ะของไทยรัฐนิวโชว์

ด้วยได้หลายปีติดเลยนะ ขอบคุณ
ผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะที่ติดตามเรามา ขอบคุณนะครับ

เวลา